เอาเรื่องงาน เรื่องหนังไปก่อน อะ สามเป็นไง บ้างวันนี้ เปลี่ยนลุค มา สวย ค่ะอ๋อค่ะ ก็ เปลี่ยนลุค เลยครั้งแรกในชีวิต

ค่ะ ตัดสินใจนานไหมคะลูกวันนี้เขาเป็นบอก reference ให้เราก่อนไหมว่าจะต้องแต่งตัวแบบนี้แต่งหน้าแบบนี้ ใช่ใช่ค่ะ

ว่าแบบ เอ๊ะแม่เอาดีไหมอะไรอย่างนี้
เพราะว่าเราก็รู้สึกว่าถ้าไม่ได้แต่งตอนนี้

ก็ยังมองภาพไม่ออกว่าจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

ในส่วนของภาคพื้นเอเชียละกัน

เพราะนานๆได้แต่งรูปแบบนี้ทีนะที่สา น่าจะยาก ใช่ค่ะ สนุกดีค่ะ ชอบละ คราวหน้าจะเห็นที่สามเปลี่ยน อะไรนะคะ

หนังเนี่ยเราก็เคยติดตามมาแล้ว แล้วก็พอพอมาเป็นภาคนี้เนี่ยเราก็เออก็กะว่าเอออยากรู้เนี่ยว่ามันภาคต่อมันจะเป็นยังไงในเรื่องราวของตัวเขาเอง
แล้วพอว่าเราได้มาแต่งตัวเขาก็รู้สึกว่ามันสนุกดีเปรี้ยวดี
ฝากฝาก ฝากแฟนแฟนหนัง อะฝากให้ ค่ะ

สำหรับ Birds of Prey นะคะ ก็เข้าโรงวันพรุ่งนี้แล้วนะคะ
อือฮึ ค่ะ อือหือ อะ แล้วพี่อยากรู้เลย ก๊อฟอนุวัฒน์ ตอนนั้นมันมีอักษรย่อที่บอกว่าเป็นนางนางเอกสาวโฮโม กับ พระเอก ผิวเข้มอะไรเงี้ยไปเดินด้วยกั อือหือ อืม
แล้วพี่ก๊อฟเขา ก็ออกมาบอกแล้วว่า เออ เป็นเขาอะไรอย่างเงี้ย ยัง ไงคะ?ค่ะ อือหือ อ๋อเขาออก

ไม่หรอกค่ะว่าไปเดินด้วยกันไหมก็จริง ๆ ก็ไม่ไม่ใช่ว่าไม่เคยไปไหนด้วยกัน
ก็คือปกติเราก็เป็นพี่น้องกันก็ไปเที่ยวด้วยกันนะคะ
บ้างแต่ว่าก็แบบไม่ได้บ่อยอะไรอย่างนี้
เหมือนกันให้สัมภาษณ์เป็นพี่น้องกันเลยค่ะ ไม่ไม่ได้มีอะไร เรากับพี่ก๊อฟนี่คือยังไง
เพราะจริงๆเรารู้จักแล้วก็สนิทกันมานานมากแล้วด้วย

คือคือที่เราไปเดินด้วยกันคือเราไปซื้อต้นไม้ ใช่
ค่ะคือช่วงก่อนอันนี้เป็นช่วงที่เราปรึกษาเรื่องทำทำสวนกับเขาด้วย
แล้วซึ่งก่อนหน้านี้เขาเขาทำจัดส่วนของเขาเอง
แล้วเราก็รู้สึกว่าเอองั้นขอแชร์ไอเดียหน่อย
ว่าเอ๊ะไปซื้อของอะไรยังไงตรงไหน
เพราะว่าเราก็แบบไม่ได้มีความรู้เรื่องนี้
แล้วก็วันนั้นเนี่ยเป็นวันที่แบบเราตั้งใจจะไปดูของอยู่แล้ว
แล้วบังเอิญว่าพี่เขาก็ว่างด้วยก็เลยแบบอ่าเออไปช่วยดูหน่อย
เพราะว่าเป็นร้านที่เขารู้จักด้วยอย่างเงี้ยค่ะ พอเป็นข่าวมากลายเป็นเข้าใจผิดว่าเอ้ยคบกันหรือเปล่า อืมเขาก็มีคน
คุยอยู่แล้วไง เอาอย่างนี้นะคนเขาเข้าใจผิดไหมล่ะถ้าเป็นอย่างนี้ นั่นน่ะสิคะ
ตอนแรกเราก็งงว่าเอ้า คือจริงๆแบบว่ากับพี่ก๊อฟเนี่ยเขาก็ไม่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
เรายังไม่ได้เห็นข่าวก่อนก็แบบพี่ๆในกลุ่มส่งมา
ให้ดู เคลียร์กับพี่ป๊อปหรือยัง ไม่ได้เคลียร์เลย
เราเราก็รู้สึกว่าแบบตลกดีไม่ได้
แบบติดใจอะไรค่ะ อย่างอย่างที่สาได้เห็นสัมภาษณ์พี่ก๊อฟไหมคะ เรารู้สึกยังไงกับสัมภาษณ์เขาว่ามันก็เหมือนมีการ เออหยอดกันนิด อ๋อได้ดูแล้วค่ะได้ดูแล้ว เนี่ย
พี่กอล์ฟเนี่ยทำน้องงานเข้าแล้วเนี่ย อ่า
แต่ว่าจริงๆเราก็แบบไม่ไม่ได้คิดมากอะไร
ตลกดี เพราะในสัมภาษณ์

เขาก็เหมือนเคยออกมาพูดนะว่าเขามีคนคุยอยู่แล้ว ซึ่งเราก็รู้อยู่แล้วว่าเขาก็มี
ค่ะ กลัวแบบแฟนเขาจะเข้าใจผิดชู้สาวหรือว่าเรารู้จักกับแฟนเขาอยู่แล้ว
ไม่ได้รู้จักเป็นการส่วนตัวค่ะ แต่ว่าก็รู้ว่ารู้ว่าเขาแบบ
มีมีคนคุยอยู่ พอเราออกมารูปนี้จะบอกอะไร ของ ของฝั่งหญิงฝั่งนี้ยอมไหมอือหือ ถ้า
ถ้าโดยตัวพี่ก๊อฟหนูก็รู้ว่าเขาคงไม่ได้คิดมากหรอก
แต่ว่าถ้าเป็นฝั่งคนคุยเขาก็แบบเอออย่าคิดมากนะคะ เป็นพี่น้องกันเนาะ

แฟนแล้วอะไรอย่างเงี้ย ใช่ไหม
มีหรือยังที่จ๋าช่วงนี้ ไม่มีค่ะไม่มี ถ้าเห็นพี่เมย์บอกว่าโสดจีบได้ พี่เม
ยังไม่พร้อมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ที่เหงา

ใช่ใช่ ไม่ออกไม่จากไม่มีหนุ่มเข้ามาเลยเหรอ ไม่มีเลยค่ะอุ๊ย ยังไง ประกาศตรงนี้เลยไหม เปิด แผงอนุญาตค่ะ
เดียห้าสิบห้าสิบก่อนละกัน ขอทำใจก่อนแป๊บนึง
แต่เราเราก็ยังไม่พร้อมที่หรือคิดว่าจะมีแฟนอะไรช่วงนี้ใช่ไหมพี่สาหรือยังไง
ค่ะอืมเพราะว่าเหมือนเหมือนช่วงเนี้ยเราเรา
คิดจะทำอะไรหลายอย่างด้วยอะค่ะ เขาเข็ดหรือเปล่าคะฐิสาจากความรักครั้งที่ผ่านมา ไม่ไม่ได้อยากใช้คำว่า
ข็ดเลยแต่ว่าเอ่อพักก่อน
แป๊บหนึ่งแล้วกัน แต่ฐิสาใช้คำว่าทำใจนะเมื่อกี้ ฐิสาใช้คำว่าทำใจนะ คะ

อย่างครั้งล่าสุดมันสอนอะไรเราบ้างพี่จ๋าเพราะว่าเหมือนแบบ รวดเร็วเหลือเกินเรื่องราวมากมายด้วย

เราก็ไม่สามารถแบบ บอกได้

โตขึ้นในหลายๆอย่างค่ะ เสียใจไหม ไม่ค่ะ
เราเรามันก็ยังเป็นเรื่องเรื่องที่ดี
ตอนนี้สนใจหนุ่มนอกวงการหรือในวงการพอกัน โหยัง

เปลี่ยนสเปคไหมคะผิวเข้มอาจจะไม่เหมาะกับเราแล้ว ไม่

คิดว่าตัวเองมีสเปคผิวเข้มเลยนะ

มันแค่บังเอิญ ก็เลย เช็คไหมว่าเราดวงอาจจะถูกหลอกได้

เพราะว่าในความมโนของเราเราก็ยังรู้สึกว่าอยากเจอโอป้าอยู่

แต่ แต่แต่แต่ไม่มีสายแค่นั้นเอง
ว่าเลยนะ ใช่ค่ะ

หรือว่าเราอาจจะไม่ใช่แบบสเปคของทางโอป้าหรือเปล่าก็ไม่รู้ โอเค เราป้านะ นั่นน่ะสิ หนูบอกเลยสิ
แบบ แต่ที่สามต้องนี้ด้วยนะหนึ่งสอง ชอบแบบนี้แบบ

ชอบแต่งเหมือนไม่ได้แต่งอะเออชอบแบบนั้นดูดิ อันนี้อันนี้คือแค่งง

มาตูมให้ค่ะ เหมือนจะให้